ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เลยพี่ยุ้ยเนี่ยโพสต์ภาพผลอัลตราซาวด์พร้อมกับที่ตรวจตั้งครรภ์ขึ้นมาปั๊บสองขีดไอ้ยะข่าวดี baby มาคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งคู่ก็ตั้งใจพักงานในวงการก่อนหน้านี้เนาะเพื่อเดินหน้าปั๊มทายาทในที่สุดเบบีมาสมใจคุณผู้ชมนี่นะ
แล้วพี่ยุ้ยก็บอกเอาไว้ในแคปชั่นด้วยบอกว่าเธอบวกฉัน ทุกวันปฏิหารต้องใช้เวลา
เบบีน้อยของเรามาแล้วดีใจที่สุดมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
และนี่แหละค่ะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการแล้วก็แฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกันแบบคับข้างเลยนะคะ
คุณแม่สวยเนาะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับพี่ยุ้ยจีรนันแล้วก็พี่ทันธนากรด้วยนะคะ
หรือว่ารอบนี้จะมีเลขมงคลเลขสามค่ะ ก็เป็นสามคนไงอ๋อพี่ยุ้ยพี่ธันแล้วก็
กำลังจะคิดอยู่ว่าเลขมงคลคือเก้า เก้า เก้าเดือนเก้าแล้วก็สาม